ช่วงนี้มรสุมพาดผ่านประเทศไทยนะคะทำให้เกิดฝนตกอย่างต่อเนื่อง
คือเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณวันพระฤหัสบดีที่ผ่านมาแล้วนับสามวันก็จนถึงวันนี้เนี่ยนะคะ
หลายพื้นที่ตกพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคตะวันออกหนัก

ลงมาลูดท่วมพื้นที่หลายพื้นที่นะคะ
ไปตรวจสอบที่ปากช่องกันก่อนค่ะ

ลงพื้นที่ชุมชนเทศบาลปากช่องอำเภอปากช่อง
ลงไปให้การช่วยเหลือชาวบ้านค่ะ
หลังจากที่เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่แปดตุลาคม
ทำให้มวลน้ำจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทันลักท่วมบ้านเรือนประชาชน
คนชะลาผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ
ก็ต้องถูกลำเลียงฝ่าน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากให้ออกมาพักคอยในสถานที่ที่ปลอดภัย
เช่นเดียวกับตำบลขนงพระบ้านท่ามะนาวบ้านพึ่งหลวงบ้านโป่งประทุน

ทีมกู้ชีพกู้ภัยตอนนี้เร่งอพยพประชาชนออกนอกพื้นที่
ขณะที่บ้านเรือนและรถยนต์ของประชาชนจมอยู่ใต้น้ำได้รับความเสียหายไปบางส่วนนะคะ
นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่า
ขณะนี้เฉพาะพื้นที่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในพื้นที่อำเภอปากช่อง
มีฝนตกน้อยลงไม่มีมวลน้ำเป็นที่น่าหนักใจ
แต่แต่เมื่อวานนี้ค่ะมีมวลน้ำที่ค้างอยู่
ไหลเข้ามาในเขตพื้นที่เทศบาลอำเภอปากช่อง
และไหลเอ่อเข้าท่วมตรงจุดสะพานขาวบริเวณถนนมิตรภาพสายเก่า
น้ำจุดนี้สูง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ
รถขนาดเล็กสัญจรไม่ได้ค่ะ
คาดว่าถ้าไม่มีฝนลงมาซ้ำ จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงน้ำ
ก็จะเคลื่อนผ่านไปทีนี้พื้นที่ต่อไปที่จะรับน้ำฟังนะคะ
ตำบลหนองสาหร่ายและตำบลจันทึก
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่การเกษตรค่ะ
หลังจากนั้นจะไหลลงสู่เขื่อนลำตะคองต่อไป

ตำบลตำบลหนองสาหร่ายและตำบลจันทึก
ขณะนี้เขื่อนมีปริมาณน้ำนะคะร้อยละเจ็ดสิบยังสามารถรับได้อีก
แต่หากเกินร้อยละแปดสิบของความจุ
แสดงว่าตอนนี้เหลือแค่ร้อยละสิบนะคะ
ประเมินสถานการณ์ว่าจะมีฝนตกลงมาอีกหรือเปล่า
ก็จะเตรียมการปรับการระบายน้ำให้มันเหมาะสม
และหากมีฝนตกลงมาอีกก็จะต้องเร่งระบายออกไป
นอกจากนี้มีรายงานว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ
ดินที่อุ้มน้ำไว้ สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
เริ่มสไลด์ลงมาเรื่อยแล้วนะคะ
ตลอดแนวทางยาวสิบกิโลเมตร
ทางอุทยานตอนนี้ประกาศปิด
เพื่อแก้ไขและรับมือสถานการณ์น้ำป่าไหลหลาก
รวมถึงดินสไลด์ที่อาจจะเกิดตามมาด้วย
เพราะฉะนั้นใครที่วางแผนไปเที่ยวเขาใหญ่ช่วงนี้

เช่นเดียวกับที่อำเภอสวนพึ่งราชบุรี

หลังจากเกิดฝนตกที่นี่ติดต่อกันสี่วันค่ะ
น้ำป่าไหลหลากมาจากเทือกเขาตะนาวศรี
ลงสู่แม่น้ำพาชีและลำห้วยสาขา
ส่งผลให้ปริมาณน้ำสะสมเพิ่มสูงขึ้น
และเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรของประชาชน
โดยเฉพาะริมลำห้วยหลายจุด
มวลน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนด้วย

อกจากนี้นะคะถนนทางเข้าหมู่บ้าน
ห้วยน้ำหนักหมู่ที่หกตำบลตะนาวศรี
น้ำป่าไหลทะลักซ้อถนนขาดสองเส้น
ทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนสัญจรไม่ได้
ขณะที่ศูนย์โรคเมืองร้อนนานาชาติราชนครินที่อำเภอสวนพึ่ง
มีการตรวจวัดปริมาณน้ำฝนช่วงเช้า
เอาวันนี้นะคะพบว่ามีปริมาณ หนึ่งร้อยจุดแปด มิลลิเมตร
คาดการณ์ว่าถ้าฝนไม่หยุดตก
ส่งผลให้มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่อำเภอสวนพึ่ง

พอฝนตกดินอุ้มน้ำสิ่งที่จะตามมาก็คือดินสไลด์ค่ะ
ค่ะและสถานการณ์น้ำท่วมที่พื้นที่ปากช่องตอนนี้
ถือว่ายังคงวิกฤตนะคะโดยเฉพาะชุมชนประปา
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ค่ะก็ต้องขนย้ายทั้งชาวบ้านและผู้ป่วยออกจากบ้านนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะจากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากอำเภอปากช่องที่จังหวัดนครราชสีมา
คุณผู้ชมครับณขณะนี้เราติดตาม
ภารกิจร่วมกับมูลนิธิร่วมกระตันยูในการช่วยเหลือ
คนที่ประสบอุทธกภัยที่บริเวณอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ด้านหลังของผมคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยู่ระหว่างการช่วยเหลือชาวบ้าน
ที่อยู่ภายในชุมชนเทศบาลยี่สิบแปดซอยหนึ่ง

เพื่อที่จะเข้าไปดูบ้านเรือนของตัวเองข้างในหมู่บ้านนะครับ
โดยบริเวณจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นบริเวณจุดที่
มีน้ำท่วมหนักมากในพื้นที่อำเภอปากช่องอีกหนึ่งจุดนะครับ
คุณผู้ชมครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
ผมติดตามภารกิจกับทางมูลนิธิร่วมกระตันยู
ในการนำเอาคนท้องและก็คนแก่ที่อยู่ในบ้านเนี่ยออกจากบ้าน
เพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้เขาบอกกับผมครับว่า
น้ำมาตั้งแต่เมื่อคืนไหลแรงและเร็วมาก
ทำให้ไม่สามารถที่จะเอาข้าวของอยู่ในบ้านเนี่ยได้ทัน
ตอนแรกมันยังไม่เยอะขนาดนี้มันก็มาตามร่องน้ำใช่ไหมคะ

พอสักพักหนึ่งพอมันขึ้นมาเต็มอย่างนี้แล้วอะ
มันถึงแรงมากเลยออกไปไหนก็ไม่ได้เลย
ก็ตั้งแต่เมื่อคืนแต่ก็ไม่มี
มันก็มีแค่เรือแค่อะไรก็ไม่กล้าออกไปกันแล้ว
นี่คือพ่อเรา

ก็ดีใจอะค่ะ ตกใจไหมตกใจมากเมื่อคืนเพราะว่าไม่คิดว่า
และไม่มีมวลน้ำที่น่ากังวลใจนัก
แต่เมื่อวานนี้มีมวลน้ำค้างอยู่ที่ตำบลขนงพระอำเภอปากช่อง
ไหลเข้ามาในเขตเทศบาลอำเภอปากช่อง
ขณะนี้กำลังไหลเอ่อเข้าท่วมตรงจุดบริเวณสะพานขาว
บริเวณถนนมิตรภาพสายเก่าระยะทางท่วมประมาณยาวประมาณห้าร้อยเมตร
รถขนาดเล็กนั้นไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ
ว่าหากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำอีก
จะใช้เวลาสองถึงสามชั่วโมง
มวลน้ำก้อนนี้ก็จะเคลื่อนผ่านเขตเทศบาลอำเภอปากช่องไป
และน้ำจะไหลผ่านในพื้นที่ตำบลหนองสาหร่าย

ก่อนที่จะไหลลงสู่เขื่อนลำตะครองต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับน้ำที่ท่วมในชุมชนที่ปากช่องนี้
ชุมชนพึ่งหลวงบ้านเรือนประชาชนนั้น

ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย หลังคาเรือน
ทางเจ้าหน้าที่นั้นได้อบพยพประชาชนออกมาเรียบร้อยแล้ว
และบางส่วนนั้นก็ยังคงอยู่ในหมู่บ้านเพราะว่าเป็นห่วงบ้านเรือนที่อยู่ด้านในนะครับ
ยังไม่มีท่าทีว่าจะออกมาจากบ้านแต่อย่างใด
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูนั้นยังอยู่ระหว่างการช่วยเหลือและเร่ง
ที่จะลำเลียงทุกคนออกมาอย่างเต็มที่
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากทางจุดนี้แล้วเนี่ย
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาบอกนะคะว่าตอนนี้อ่างลำตะคองนั้นกลับเก็บน้ำไว้ร้อยละเจ็ดสิบ
ยังสามารถรองรับน้ำได้อีกแต่หากเกินร้อยละแปดสิบของความจุนั้น
ประเมินสถานการณ์ว่ามีฝนตกมาอีกหรือไม่เพื่อปรับระดับน้ำระบายให้เหมาะสมกับพื้นที่
เพื่อกักเก็บไว้ในใช้ยามฤดูแรง คุณผู้ชมครับภาพสดสดณขณะนี้เนี่ย
ทางคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าระดับน้ำนั้นเนี่ยเข้าไปจากจุดที่ผมยืนอยู่
จากจุดที่กล้องซูมเข้าไปเนี่ยจะพบว่าระดับน้ำนั้นสูงมากกว่าครึ่งตัว
ทางเจ้าหน้าที่นั้นต้องใช้เรือท้องแบนแล้วก็ รถสูงในการเข้าสู่พื้นที่
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายภาคส่วนกำลังเร่งที่จะช่วยเหลือแล้วก็
ลำเลียงคนที่อยู่ในบ้านและประสงค์ที่จะเดินทางออกจากบ้านไปที่ศูนย์
พักพิงอย่างเต็มที่อย่างต่อเนื่องนะครับและตอนนี้เนี่ยทาง
เจ้าหน้าที่นั้นก็อยู่ระหว่างการประชุมหารือเพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่ประสบ
อุทกภัยในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาหากมีความ
คืบหน้าผมจะรายงานกลับไปยังสถานีนะครับผมภูริพัฒน์บุญนิน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ค่ะขอบคุณคุณภูริพัฒน์ด้วยนะคะก็ดูค่อนข้างที่จะน่ากังวล
อยู่นะ ระดับเอวเลยนะคะน้ำเมื่อสักครู่ ใช่ แล้วก็ต้องรอดูว่าฝนตกลงมาเพิ่ม
หรือเปล่านะคะเดี๋ยวน้ำมันจะเพิ่มขึ้นอีกนะคะระมัดระวังกันด้วย